ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสามีภรรยา

แต่มันเหตุการณ์เกิดขึ้นเนื่องจากความเมาอะนะคะ
สามีภรรยาก็นั่งดื่มเหล้ากัน

ภรรยาบอกพูดมากจังเลยพูดเยอะจังเลย

จริงพี่อุ๋ยแทงจนเนี่ยบาดเจ็บแบบเนี้ย

คุณเขียนมาสอนบอกหน่อยสิสามีพูดมาก

ตายแล้ว โอ้โหคุณผู้ชมดูตำรวจสพเขาหินซ้อน

ที่ฉะเชิงเซาเป็นเพลิงสังกษีอยู่
ป่าช้าวัดเขาหินซ้อน ตัวคนเจ็บคือนายสมศักดิ์โคตรธรรม ครับ
อายุหกสิบสามเนี่ยนอนจมกองเลือดอยู่แบบนี้
ตายแล้วคุณพี่ถูกแทงเข้าที่หน้าอกขวา
เหนือราวนมอะนะคะหนึ่งแผลใต้ราวนมอีกแผลหนึ่ง
อาการสาหัสนะก็ต้องรีบส่งโรงพยาบาลนะคะ
คนก่อเหตุคือภรรยาคนเจ็บนี่แหละชื่อว่านางผ่องอายุหกสิบสอง
ครับก็ยืนรอให้ปากคำกับตำรวจในที่เกิดเหตุ
นางผ่องก็เมา เนี่ยยังเมาไม่รู้เรื่องเลย นี่ไง
ให้ข้อมูลแบบเมาเมา ให้ข้อมูลแบบเมาเมากับทีมข่าวว่า อ่า
เธอกับนายสมศักดิ์อะดื่มเหล้า แล้วก็กลับเข้ามาบ้าน อ่า
ตัวเองเข้าไปในครัวจะไปทำกับข้าวกินไปดื่มเหล้ากันมาจากข้างนอก
กลับเข้าบ้านหิว จะไปทำกับข้าวกิน อ่าหิว
นายสมศักดิ์เมาหนักมากแล้วพูดมาก ไม่ได้พูดมากอย่างเดียว อืม
พูดมากแบบไม่รู้เรื่องอะ พูดมากไม่รู้เรื่องแล้วแบบหยาบคล้าย เหรอ
ด่าเธอเอ่ยอะไรเอ่ยแล้วเดินมาหาเธอเหมือนจะมาทำร้าย
อ่าระหว่างนั้นอยู่ในครัวไงอ่าในมือมีมีดทำครัวไง
นั่นไง แทงใส่สามีไปเลย สองสามครั้งเธอบอกแบบนี้ ว่าแล้ว
สามีล้มเลยเพื่อนบ้านมาช่วยแจ้งเจ้าหน้าที่
แล้วก็นำสามีส่งโรงพยาบาล
ไปตลาดพอไปตลาดกลับมามันก็อยู่บ้านคนเดียว มันก็จะไปตลาดโอ๊ยมึงจะไปทำไมกูไปซื้อกับข้าวจะกำลังจะทำกับข้าว
มันก็พูดนี่นู่นนี่นั่นถามว่าอ้าวพูดเรื่องอะไร

เออพอเสร็จแล้วมันก็พูดสารพัดเอา

พูดเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นลุงจะพูดทำไม

หลายครั้งแล้วเราก็ไม่ว่า
ก็เกิดแบบมีปัญหากันเกิดขึ้น

เรากำลังจะทำกับข้าว

ต่อสู้กันจริง เราเจ็บตรงไหน แต่ฉันไม่ได้เจ็บ
เขาอย่างเดียว เอ้ามันฟ้ามีด

จะพูดมากพูดน้อยก็คงไม่รำคาญละมั

แต่ปัญหาคือเมาทีไรทะเลาะกันทุกครั้ง

ว่าตัวสามีก็ทุบตีภรรยาด้วยนะ อืม อ๋อเหรอ เหตุเกิดจากอะไรครับที่ผู้
เจ็บโดนแทงครับ ก็เขาเมา เมาแล้วก็เถียงกัน อย่าทะเลาะกัน
ไหมครับปกติ ทะเลาะบ่อยครับทะเลาะกันแทบทุกวันครับถ้าเกิดแกเมาอะทะเลาะกัน จนเป็นเรื่องธรรมดา
ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปค่ะบ้านหลังที่เกิดเหตุนะคะ
หน้าป้าพ่องนิดนึงป้าพ่องบอกไม่ใช่ฉันคนในข่าวว่าไม่ใช่

ไปมาก็พูดเยอะเหมือนกัน ไป
ไปมาป้าผ่องก็พูดเยอะนักข่าวบอกก็พูดเยอะ

ก็บอกเมื่อวานฉันก็ดื่มเหล้าป่าไปสามเป๊ก
พอมึนกำลังหั่นปอดหมูจะทำต้มแซ่บ

เวียงแขนไปโดนสามีสามครั้งสามีก็เลยเจ็บ
ก็เลยเนี่ยมันป้องกันตัวเคลียร์กันแล้วเคลียร์กันลงตัวหมดแล้วไม่มีอะไร
หมายถึงว่าหาเรื่องเราบ่อยไหม เขาก็จะมีเขาแบบนั้นแหละ อืม
เป็นปกติแสดงว่าคุณแม่ก็ชินแล้ว

ข่าวของเรากลับมาแล้วใช่ไหมคุณเขียนมาสอน ไปถาม ค่ะ
เยอะเนี่ย ผมแล้วก็
วนกลัวแทนเลยไปอยู่ใกล้ๆป้าแกไปถามมากเดี๋ยวแกหาว่าถามเยอะถามมาก ใช่ แกรำคาญ คือแต่เพื่อนบ้านบอก
เขาทะเลาะกันบ่อยจริงนะพี่อุ๋ย
ตัวสามีก็ขี้เมาอะเมาแล้วหาเรื่องภรรยาก็ทะเลาะกันบ่อยแล้วก็ทั้งคู่ไม่ได้มีงาน
ทำเป็นหลักเป็นแหล่งอะไรด้วย ก็เห็นทะเลาะกันนะ แทบทุกวัน ทะเลาะกันบ่อยไหม แทบทุกวัน เราเราได้ยินเสียงเลยไหมเพราะบ้านเราอยู่ใกล้กับเขามากเลยอะครับพี่ เป็นไงบ้างมันมันดัง โอ้โหสุดๆอย่าให้พูดเลย
ขนาดไหนตอนที่เขาทะเลาะ อืม เท่าที่จับใจความได้ส่วนใหญ่ทะเลาะกันเรื่องอะไรพี่เท่าที่เราได้ยิน ดังมากดังมาก ก็แบบ ก็ไม่รู้เขาทะเลาะกันเรื่องอะไรนะแต่เขาทะเลาะกันชอบทะเลาะกัน นี่นะคะส่วนอาการของสามีก็คือนายสมศักดิ์นะคะ

แต่ยังไม่ได้ออกจากโรงพยาบาล
ตำรวจสพเขาหินซ้อนก็เลยบอกว่า
อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานก็จะต้องมีการดำเนินคดีนะคะ

ใช่ค่ะก็ต้นเหตุมันเกิดจากการดื่มเหล้าเมาแล้วทะเลาะกัน
จากที่ว่าพูดมากอาจจะพูดน้อยก็ได้นะถ้าเลิกเล่านะ
คือมันไม่ใช่เรื่องสนุกเรื่องเล่นนะมาเล่าแบบนี้อาจจะแบบ
มันเป็นเรื่องที่แบบปัญหาความรุนแรงในครอบครัว